หรือพันธุ์หญิงสาวหน้าตาดีวัย สิบเก้า
แต่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงที่มีผู้เสียหายหลายพื้นที่
รวมแล้วกว่าสองร้อยคนเบื้องต้นในตอนนี้นะคะ
แต่คดีนี้เริ่มต้นจากน้องกล้องเด็กชายวัยสิบสี่ที่เชียงใหม่
สั่งซื้อมือถือผ่านทางออนไลน์แล้วไม่ได้ของ
ก็เลยนำมาซึ่งการขยายผลแล้วเรื่องมันแดงแล้วเรื่องมันใหญ่ขึ้นมาก
ประเด็นนี้นะคะสิ่งที่ตามต่อก็คือ
เรื่องแรกเนี่ยเรื่องทางคดีตำรวจสพนาหวายนำตัวพิยดาไปฝากขังศาลจังหวัดเชียงใหม่
พ่อกับแม่ของพิยดาออกมาโวยบอกว่าอ้าวตำรวจเนี่ย
กลั่นแกล้งครอบครัวหรือเปล่ายึดทรัพย์เขาหมดเลย
ทั้งรถหรูทั้งเงินสดแล้วเงินเนี่ยเตรียมจะมาประกันตัวพิยดา อ่า
แต่ยึดไปหมดเลยเนี่ยกลั่นแกล้งกันใช่ไหม
คือไม่ได้ยึดแค่พิยดาพ่อกับแม่พิยดาก็ถูกยึด ด้วย
เพราะว่ามันต้องขยายผลอีกเยอะเมื่อช่วงเช้านะคะตำรวจภูทรนาหวาย
ได้มีการนำตัวนายกลยุทธ์ทองคำพันธ์อายุสี่สิบห้าครับ
นางสาวเวียรวรรณบุญประกอบอายุสี่สิบสามพ่อและแม่ของพิยดาค่ะ
คุณผู้ชมถามมาตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าเอ๊ะเป็นแม่เลี้ยงหรือว่าแม่แท้

พิยดาใช้บัญชีธนาคารชื่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว

แม่เลี้ยงนะแม่เลี้ยงกับพ่อเลี้ยงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นางสาวพิยดาทองคำพันธ์หรือพันธ์อายุ๑๙
ผู้ต้องหาคดีช่อโกงนะคะ
คือตำรวจเนี่ยเขาเอาหมายค้น
แล้วก็นำตัวมาเลยจากรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ทะเบียนสองขอไข่ดชดาเก้าสามเก้าสามกรุงเทพ ครับ
เงินสดเจ็ดแสนกว่าบาท
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่อง
ซิมโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
กระเป๋าและเอกสารในห้องทั้งหมดเลย

เพราะประเด็นสำคัญคือต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ
ว่าใครรู้เห็นไหมใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไหม

คือตำรวจเขาไม่เชื่อคำให้การของพิยดาค่ะ
คือพิยดาเนี่ยมีหมายจับคดีร่วมกันช่อกงหลายพื้นที่คุณผู้ชมค่ะ
ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

ผู้เสียหายหลายพื้นที่มากรวมๆตอนนี้แค่เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชม

ตกเป็นผู้ต้องหาคดีช่อโกงแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พ่อกับแม่ของพิยดาที่เป็นพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ
บอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหมคือคุยกับทีมข่าวเลย

แล้วก็บอกว่าขอคุยด้วยหน่อย
เยี่ยมลูกสาวในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงละ

อันนี้พ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงของพิยดาบอกนะ

เตรียมเงินสดมาเจ็ดแสนกว่าบาท

แต่ตำรวจไม่ให้ประกันตัว
ระหว่างที่กำลังขับรถมาหาลูกที่สพนาหวายไปเจอด่านตรวจ
ตำรวจขับรถตามประกบเลย
พอถึงโรงพักให้ไปเซ็นยอมรับการอายัดทรัพย์สิน
แล้วเงินสดที่เอามาจะประกันลูกก็โดนอายัดไปเลย

แล้วก็บอกว่าตอนนี้ติดต่อใครไม่ได้เลย
หนทางที่จะประกันตัวลูกสาว
และถูกสังคมด่าว่าเป็นครอบครัวขี้โกง

ลูกสาวไม่เคยมีโอกาสได้ชี้แจงเลยนะครอบครัวมั่นใจว่า
ลูกสาวไม่ได้โกง เมื่อคืนถามลูกสาว
ลูกสาวยืนยันว่าไม่ได้ทำลูกสาวซัดทอดค่ะคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
พิยดาซัดทอดว่า
ครอบครัวแฟนเป็นคนที่เกี่ยวข้อง
ครอบครัวของแฟนนุ่มของพิยดา

บอกว่าคนโกงจริงคือครอบครัวแฟน

ทรัพย์สินที่พิยดาได้มาที่มันเยอะแยะมากมายอะ
เขาขายเสื้อผ้าออนไลน์จริง
นี่ค่ะก็เลยพ่อกับแม่ที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงของพิยดาบอกว่า

ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินครอบครัวแฟนหนุ่มของพิยดาได้ไหม
ยดาเขายืนยันว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ได้โกง
แต่ครอบครัวแฟนนุ่มต่างหากที่ทำ ให้ความยุติธรรมกับน้องบ้าง ให้น้องออกได้มานั่งพูดบ้างไม่ใช่ฟังอยู่ฝ่ายเดียว คือไม่ใช่ว่าจะเอาข้อมูลอะไรมาส่งมา
ให้มาแถลงข่าวให้ฟังดิชื่นยังไง ก็จะ อ่า

เอาเป็นเอกสารที่ชี้ชัดให้เราดูดิ คือตำรวจ
ถามภาษาไปถึงเอาบัญชีมาให้ดูสิ
ทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นบัญชีเลยพูดพูดแต่ปาก
ขายของไปเสียภาษีส่งกรมสรรพากร
เกือบสี่ล้านเคยไปถามไหม

ต้องขอย้ำก่อนว่าอันนี้เป็นข้อมูล
จากพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงพิยดานะคะ ครับ
เขาอ้างว่าพิยดาบอก
พิยดาไม่ได้ทำพิยดาไม่ได้โกง
แต่คนที่ทำคือครอบครัวแฟนนุ่ม
เหมือนกับบอกว่าพิยดาเนี่ยตกเป็นเหยื่อ

หลังที่ว่าเคยไปตรวจค้นแล้วบ้าน
หลังหรูมีของเยอะอะไรนั่นน่ะ
แต่ว่ามันมีประเด็นที่แม่เลี้ยงของพิยดาบอกว่า
ที่ผ่านมาจ่ายภาษีปีละสี่ล้านบาท

ใช่ เขาบอกพิยดานี่ทำอะไรถูกต้องหมด

คุณผู้ชมลองคำนวณดูนิดนึงไหม

คนคนหนึ่งต้องเสียภาษีปีละสี่ล้านคน
คนนั้นจะมีรายได้ปีละเท่าไหร่

ทีมข่าวของเราลองคำนวณคร่าวนะคะ ครับ
ถ้าการจ่ายภาษีอัตราสูงสุดก็คือ

เท่ากับว่าพิยดามีรายได้ประมาณโดยประมาณนะคะ

ขายเสื้อผ้าออนไลน์ ขายเสื้อผ้าออนไลน์สิบสองล้านบาท
แต่แม่เลี้ยงบอกก็จ่ายภาษีถูกต้องไง
นี่คือเงินที่ได้มาอย่างถูกต้องไง
อ๋อถ้าถ้ายืนยันตรงนี้ก็ตรวจสอบไม่ยากใช่ไหม
คุณก็เอาเรื่องของใบไปยื่นภาษีเสียภาษี

ก็นี่นะคะเป็นข้อมูลจากทางพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงพิยดานะคะ

ตำรวจนำตัวพิยดาไปฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่

ทีมข่าวก็พยายามจะถามพยายามจะคุยกับพิยดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าเธอเป็นคนก่อเหตุจริงไหม
คือเมื่อวานเธอไม่พูดเลยนะคะเมื่อวานเธอไม่พูดอะไร
แต่เนี่ยเธอพูดว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ

ตอนนี้หนูแค่รู้สึกเสียใจค่ะ
ที่ทางบ้านหนูน่ะเขาซัดหนูเต็มที่เลย
หนูเพิ่งได้ทราบข่าวว่าหนูถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ

เราเรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ

ค่ะ อยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้สูญเสียบ้าง

คือมีชื่อหนูอยู่ในคดีมีเรื่องราวหนูหนูก็ต้องขอ

น้องผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวน้องผู้เสียชีวิตด้วยจริงนะคะ

ส่วนตัวเครียดไหมตอนนี้ ก็นิด
ก็ต้องมีเครียดบ้าง แต่ว่าเด็กยังคง สู้ต่อค่ะ

นี่นะคะพิยดาก็เปิดใจแบบนี้นะคะ
ขออนุญาตเอาใหม่เรื่องของพ่อกับแม่นะคะ

พ่อแท้แต่แม่คือแม่เลี้ยงนะคะครับ
จะได้ชัดเจนนะคะขออภัยอาจจะพูดสับสนนิดนึง
พิยดาก็นำตัวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหา
พิยดาอยู่ในรถเนี่ยทีมข่าวของเราก็พยายามสังเกตสีหน้านะคะ
คือเธอก็น่าเศร้าแล้วก็เหมือนกับอ่อนเพลีย

ก็เมื่อวานทางครอบครัวก็บอกว่าเหมือนเธอกินอะไรไม่ได้

แต่ที่เธอบอกก็คือแน่นอนเธอตกเป็นเหยื่อ

แล้วก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
ในฐานะที่มีชื่อของเธออยู่ในข่าวอยู่ในคดี

พิยดาเองหรือว่าพ่อกับแม่เลี้ยงของเขา

ยืนยันว่าอ้าวร่ำรวยมีเงินมีทอง

หรือว่ามีใครซัดทอดมาที่ไปจับได้รับเปิดบัญชีอะไรก็แล้วแต่
อันนั้นแม่ของแฟนพิยดาทั้งนั้น
นะบ้านของแฟนของพิยดาเนี่ยแฟนหนุ่มเขาเนี่ยอยู่ที่นนทบุรี
แล้วก็มีแม่แฟนอยู่ด้วยแล้วก็ตัวพิยดาด้วย
ตอนที่ตำรวจขยายผลท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าเขาแค่รับเปิดบัญชี
บัญชีที่ว่าน้องกล้องโอนเงินไปแล้วไม่ได้โทรศัพท์มือถือ

ตำรวจขยายผลไปที่บ้านของพิยดา
ซึ่งอยู่กับแฟนนุ่มแล้วก็แม่ที่นนทบุรี

ใช่ค่ะคุณแม่แฟนนุ่มของพิยดายืนยันว่าแม่ไม่รู้เรื่องเลยจริง

คือเธอก็บอกกับเราเมื่อวานบอกประมาณว่า
ก็เห็นว่าพิยดาเขาก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์นะ
แต่จะทำอะไรอย่างอื่นบ้างแม่ก็ไม่รู้หรอก
รถบีเอ็มคันนี้เขาก็ไปซื้อเงินสดมาให้ลูกชายแม่
บางทีมายืมเงินแม่บ้างแม่ก็ให้ยืมเงินสดไป

แต่เวลาคืนเนี่ยเขาจะโอนมาคืนแม่
เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจถ้าจะมีเรื่องว่าพิยดาทำไมโอนเงินให้แม่
แล้วรถคันนี้แม่ของแฟนนุ่มพิยดาบอกว่า
พิยดาใช้เงินสดซื้อให้เป็นของขวัญแฟนนุ่มนะคะ

บ้านหลังนี้ก็อย่ามายึดของแม่นะ
แม่ซื้อแม่ผ่อนของแม่เอง
แค่ยืมเงินพิยดาบางส่วนมาสักสิบเปอร์เซ็นต์แค่เงินดาวน์เท่านั้น

ทีนี้พอฝั่งพ่อกับแม่เลี้ยงของพิยดาวันนี้บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
พิยดาเนี่ยลูกสาวของเขาเนี่ย ตกเป็นเหยื่อตกเป็นเครื่องมือของทางฝั่งบ้านนี้
วันนี้เราก็เลยไปที่บ้านของแฟนนุ่มของพิยดาอีกครั้งนะครับ
ที่แถวนนทบุรีเป็นหมู่บ้านนะฮะ

เมื่อวานคุณชมพู่สลันพัฒน์ไปคุยด้วย
แต่ว่าทางรอปภของหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าทางคุณอังคณาแม่ของแฟนนุ่มของพิยดาเนี่ยได้แจ้งเอาไว้บอกวันนี้ขอพักผ่อน
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปพูดคุยอะไรด้วย นะคือถ้าอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็บอกกับเราได้นะฮะ
เราจะได้นำเสนออีกมุมหนึ่งว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
เราก็ถามว่าเอาแล้วทางแฟนนุ่มล่ะแฟนนุ่มเขายังอยู่ไหม
รอปภบอกว่าก็ยังเห็นขับรถเข้าออกหมู่บ้านอยู่นะ
คุณแม่ของแฟนของพิยดาอยากพักผ่อนอันนี้เราก็ต้องเคารพสิทธิ์นะฮะ
แต่ว่าคุณกิติศักดิ์ก็เลยลองโทรหาคุณอังคณาดูนะครับ
อยากจะให้เจ้าตัวกับลูกชายได้ชี้แจงด้วยนะครับ
ไม่มีใครรับสายนะฮะแต่ถ้าคุณอังคณากับแฟนหนุ่มของพี่
ดาอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับใช่ค่ะนะก็บอกได้
นะครับทุกผู้ชมครับคือ เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้คุยกับนาง
สาวอังคณาเพตระกูลนะครับที่เป็นแม่ของแฟนนุ่มของนางสาว
พิยดาที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะ ซึ่งเธอบอกกับเรานะ
บอกว่าเธอเนี่ยรู้แค่ว่าพิยดาเขามีร้านขายเสื้อผ้า
ออนไลน์ นะชื่อลูนี่สตูดิโอ ซึ่งมีอีกร้านหนึ่งเขาบอกโอ้โหมันชื่อ
ใกล้เคียงกับเขามาก อ่าซึ่งไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นภาพ ลูนี่สโต
เมื่อวานนะครับ ซึ่งคุณอังคณาบอกกับคุณชมพู่สลันพัฒน์บอก
กับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าพิยดาเนี่ยมักจะบอกกับเธอ
เสมอ ว่าชอบขายของนะแล้วก็อยากหาเงิน จนเมื่อสองปีก่อนเคย
มีตำรวจบุกมาค้นบ้าน บอกมีหมายคดีช่อโกง ตอนนั้นเธอเพิ่ง
รู้ว่าเอ้า พิยดาถูกดำเนินคดีช่อโกงเหรอตอนนั้นน่ะคือคือจาก
การขายโทรศัพท์มือถือแหละเหมือนกับคดีตอนนี้เลย นะแต่ตอนนั้น
เนี่ยพิยดาบอกกับแม่ของแฟนนุ่มก็คือคุณอังคณา บอกว่าเป็น
ตัวแทนของร้านค้าร้านใหญ่อีกทีนึงแล้วร้านใหญ่ไม่ส่งของ
ให้ เลยไม่มีของส่งให้ลูกค้า จากนั้นพอหมดคดีนั้นไปไม่รู้
คดีไปถึงไหนอะไรยังไงนะ เอาเป็นว่าพิยดาเขาก็บอกว่า
เขาเปลี่ยนแล้วเขาไม่ขายโทรศัพท์มือถือ ขายเสื้อผ้าแทน แล้ว
ขายพวกครีมบำรุง จนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอังคณาบอกกับ
เราบอกว่าเธอเนี่ยมาถูกปปงมาอายัดบัญชี ทั้งทั้งที่บัญชีของ
เธอไม่มีการโอนเงินจากลูกค้าของนางสาวพิยดาอะไรเข้ามา
เลยแต่มันก็มีหลายครั้งที่พิยดาเนี่ยบอกว่ามีเงินในบัญชีแต่
ไม่มีเงินสดใช้เธอก็เลยเอาเงินเนี่ยไปให้ใช้ให้เงินสด
ไปใช้ให้สูงสุดก็คือห้าหมื่นบาทค่ะแล้วพิยดาเวลาจะคืนเงินเนี่ย
เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เธอมาเอาเงินสดแต่โอนกลับทาง
บัญชี แล้วยังมีเอกสารจากปปงส่งมาที่บ้าน บอกว่าบ้าน
ของเธอที่เธออยู่เนี่ยที่หมู่บ้านที่นนทบุรีเนี่ยตอนนี้เป็น
บ้านของกลาง บ้านของกลางในคดีช่อกงที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่
แล้วซึ่งเป็นคดีอยู่ที่สพคลองหลวงเธอบอกเธอตกใจมากแล้ว
โกรธมากด้วย คือบ้านหลังเนี้ยเธอบอกเธอผ่อนมาด้วยเงินตัว
เอง มียืมเงินพิยดามาส่วนหนึ่งก็คือเงินดาวแค่สิบเปอร์เซ็นต์และ
คืนไปให้หมดแล้ว แต่กลายเป็นว่าบ้านเธอมาตกเป็นของกลางใน
คดีช่อโกงเธอร้อนใจมาก พอไปถามพิยดาพิยดาบอกไม่เป็น
แม่แม่อยู่เฉยเดี๋ยวทนายความจัดการให้ พอมาเป็นข่าว
เป็นเรื่องเป็นคดีในวันนี้อีกเธอบอกเธอผิดหวังมากยืนยัน
ว่าตัวเธอกับลูกชายเธอครอบครัวเธอไม่เคยมีส่วนรู้เห็น
อะไรกับการกระทำของพิยดาเลย เธอเองเนี่ยเธอยังคิดว่า
ยดาเนี่ยเออเป็นเด็กคนหนึ่งที่หาเงินเก่งแค่นั้นเองนะแต่
มารู้ว่าโอ้โหมันมีเรื่องราวขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าถามแม่นะคะ แม่แม่ แม่ก็พูดพูดไม่ถูกเหมือนกันแต่
ถ้า แต่ถ้าคน ผู้ร้ายนะคะ ที่มากระทำความผิดที่นี่นะคะ ที่
มาใช้อินเทอร์เน็ตไวไฟที่นี่ ถ้าจะมีผู้ร้ายทำที่นี่
ก็มีได้แค่คนเดียวค่ะวันที่เขารู้ว่าตำรวจมา เขาขัด
การติดต่อเราเลยเขาไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรกับเราทั้งนั้น
คือปล่อยลอยแพร่เราโดยที่ทำให้เรานี่ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนหรือยังไง
ตรงไหนเราเราเราอยู่ตลาดเรามาถึงเนี่ยเราคิดว่าเป็นจากหน่วยงานปปงมากันแกล้งเนี่ย เราลงมาถึงเรา กราด ว่าแบบ นั่นเลยนะคะเพราะว่าความที่เราโมโหว่าจะมายุ่งอะไรกับ
เราเราก็กลัวด้วยว่าลูกเราอยู่กันแค่สองคนอย่างเงี้ยเราใจ
ร้อนใจเรามาถึงเราว่าหมดเลยว่าจะมายุ่งอะไรกับฉันฉัน
คนทำมาหากินแบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาคุณตำรวจ
ใจเย็นครับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดอย่างนี้อย่างนี้ขึ้น
คุณแม่รู้ว่าที่เด็กเส้นเลือดสมองอันนี้ เราขนลุก เท่ากับว่าตอน
นี้เนี่ยสองฝั่งนี้โยนกันไปโยนกันมานะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะทีเนี้ย
เราก็เลยส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่บ้านของน้อง
กล้อง ที่ถูกหลอกซื้อโทรศัพท์มือถือ จนน้องเส้นเลือดในสมอง ครับ
แตกและเสียชีวิตนะคะ คุณพ่อของน้องนะคะ บอกว่าพอรู้ว่า
ตำรวจจับตัวคนผิดได้แล้วเนี่ยก็คิดว่าวิญญาณของ
ลูกชายคงจะนอนตายตาหลับก่อนหน้านี้ถึงขั้นไปดูร่าง
ทรงในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ร่างทรงบอกว่าวิญญาณของลูก
ยังคงร้องไห้เสียใจอยู่เพราะเสียใจที่ถูกหลอก
เสียดายน้ำพักน้ำแรงของพ่อแม่ที่กว่าจะหาเงิน
ซื้อโทรศัพท์ให้ได้ ก็ได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ครับ
ที่น้องกล้องอยากได้ราคาประมาณ สามพัน บาท ให้กับดวง
วิญญาณของลูกชายแล้วค่ะพ่อบอกว่าพ่ออยากจะทดแทน
โทรศัพท์ที่ลูกอยากได้อะ อยากจะทดแทนสิ่งที่ ครับ
ลูกถูกหลอกไปก็หวังว่าลูกจะชอบและหมดห่วงนะคะ
ส่วนเรื่องที่พิยดาฝากคำขอโทษมาถึงครอบครัวก็
จะขอรับไว้จะขออโหสิกรรมให้เพราะไม่อยากให้
วิญญาณของลูกชายไปอย่างทุกข์ทรมานขอให้พิยดา
ได้รับโทษแล้วกลับคืนสู่สังคมในลักษณะที่ว่ากลับ
ตัวกลับใจเป็นคนดีและทำอาชีพที่สุจริตน่าจะดี

ขอให้น้องเขา ได้ ขอโทษน้องที่น้องกองได้โอนสตางค์ให้
แล้วเขาก็ อยากได้ของก็น้องก็ให้ ขอโทษแล้วก็ให้
น้อง กล้องเลยสบายใจขึ้นอยากอยากให้กลับตัวกลับใจว่า
ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีในสังคม อยากอยู่ให้อยู่
ในสังคมเป็นคนดีตบ ในสังคมอย่าฮืออย่าฮือน้อง
เขา มาต้องไปหลอกลวงไปโกงกินคนอื่นอีกต่อไปไม่อยากโกรธและไม่อยากอัน
โหสิกรรมให้แล้วครับว่ามันก็น้องเขาก็คง ไปแล้ว อันแต่ เรื่องของน้อง
เขาก็คือไปเป็นตามตามกฎหมายเจ้าหน้าที่เพื่อนจะบอกว่า ลูกมันต้อง
คนร้ายที่โกงหลอกลวงกินเอาสตางค์ลูกไปก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิ้นจับได้แล้ว
นี่ฮะคือคุณพ่อก็โหสิกรรมนะ
แล้วก็ฝากบอกว่าขอให้กลับตัวกลับใจกันแล้วกัน
แต่ท่านผู้ชมครับ คือไอ้ขบวนการลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันจะมีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวหรือ
ใช่ไหมไม่รู้มีอีกกี่เจ้ากี่ลายนะ
ที่ทำการก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีของโฟนบายมิ้นท์เนี่ยนะฮะของพิยดาเนี่ย
มีผู้เสียหายออกมาให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
แล้วก็เปิดเผยถึงวิธีการหลอกขายโทรศัพท์มือถือ
ที่สั่งซื้อจากไอจีโฟนบายมิ้นนะครับ
คือหลายคนเขาบอกเขาต้องแหมคือหลงเชื่อตัดสินใจง่าย
เพราะว่าเอาละหนึ่งละเห็นว่าในไอจีมียอดคนติดตามเยอะ

หกหมื่นใช่ไหม ก็ดูเออน่าเชื่อถือ ใช้วิธีลดราคาโทรศัพท์มือถือ หกหมื่นกว่าคน
ยิ่งหากโอนเงินทันทีเนี่ยโอ้โหยิ่งลด
ราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นนะครับสำหรับมือถือ
โอนเงินผู้เสียหายจะทักถามเลขพัสดุทีนี้นั่นแหละทีนี้เริ่มแล้วเงียบ
บ่ายเบียงสุดท้ายบล็อกการติดต่อหนีหายไปเลย
ค่ะนะฮะอย่างหญิงสาวคนหนึ่งนะครับอายุยี่สิบหกปีเธอเป็นพนักงานราชการอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
สมมุติว่าชื่อคุณเอก็แล้วกันนะคุณเอบอกว่าวันนี้มาติดตามความคืบหน้าคดีของเธอเหมือนกัน
ที่สพช้างเผือก แจ้งความเอาไว้เมื่อยี่สิบสิงหาคม ถูกหลอกนะถูกโกงโอนเงินสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือ
เธอเองเธอก็อยากได้เงินคืนมาแล้วก็อยากดำเนินคดีกับคนก่อเหตุด้วย
ก็เห็นว่าเออมีคนติดตามเยอะตั้งห้าหมื่นกว่าคนหกหมื่นคนทักไปแม่ค้าโอ้โห ลดราคาให้เลยนะฮะ
บอกลดให้เลยหมื่นนึงเอ้ยพันหนึ่งนะหากโอนเงินเลยนะลดให้เลยจากหมื่นห้าเนี่ยลดพันหนึ่งเลย
ถ้าโอนเลยเหลือแค่หมื่นสี่แล้วพร้อมส่งของในหนึ่งวันด้วยเธอก็รีบโอนสิ
จะได้ลดตั้งพันหนึ่งนะฮะ ครั้งแรกเนี่ยพอโอนเงินไปแล้วแม่ค้าส่งเลขบัญชีที่ถูกปิดมาให้
ก็เลยทักไปว่าเอ๊ะบัญชีนี้ทำไมมันโอนไม่ได้ก็ส่งบัญชีใหม่มาให้
ทีนี้ก็โอนเงินไปพร้อมกับส่งสลิปไปให้สิบแปดสิงหานะฮะสิบเก้าสิงหาคมทักไลน์ไปถาม
เป็นยังไงเลขที่พัสดุส่งมาแบบไหนยังไงทีนี้ถูกบล็อกเลยฮะ
จัดส่งหรือยังนะคะ ทีนี้ก็ไม่มีการตอบกลับมาเลยค่ะเขาได้บล็อกเราไปแล้วเรียบร้อยค่ะ

ก็ทำหนังสือแจ้งไปยังธนาคารเลยเพื่อขออายัดบัญชี
ที่คุณเอเขาโอนเงินไปให้แล้วตรวจสอบความเคลื่อนไหวของบัญชีนะ
เพื่อเอามาประกอบสำนวนคดีและติดตามตัวคนร้ายจากการตรวจสอบพบว่าบัญชีนั้น
เป็นบัญชีที่เขาว่าจ้างให้เปิดจ้างเปิดบัญชีแปดพันบาท
ผู้ว่าจ้างแจ้งให้เปิดบัญชีพ่วงกับหมายเลขโทรศัพท์พร้อมเพย์ของผู้ว่าจ้างเอาไว้
เพราะฉะนั้นชื่อบัญชีเนี่ยมันจะเป็นชื่อคนอื่นค่ะแต่เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชีเนี่ย
มันคือของกลุ่มพวกนี้กลุ่มพวกที่มาจ้างให้เปิดบัญชี
มีผู้เสียหายมาให้ข้อมูลกันเยอะเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย
ยังมีร้านอื่นด้วยนะที่เชื่อว่าอาจจะเป็นเชื่อมโยงกันขบวนการเดียวกัน
วิธีการก็เหมือนกันนะซึ่งผู้เสียหายส่วนใหญ่ก็จะมาแจ้งความแล้ว
เราถามผู้เสียหายคนหนึ่งที่เขามาให้ข้อมูลนะครับ
น้องคนนี้อายุสิบหกปีเท่านั้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
น้องบอกว่าสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือเมื่อปีหกสี่ก็คือปีนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหาคม
ราคา สี่พันห้าร้อย บาท ความจริงราคาเต็มมัน ห้าพัน แต่เขาลดให้
เครื่องเก่าเนี่ยแบตเตอรี่มันเสื่อมต้องใช้เรียนออนไลน์
แล้วก็ถูกบล็อกการติดต่อตั้งแต่วันที่สามหลังจากโอนเงินไปให้
ทีนี้จึงรู้ว่าถูกหลอกแน่เลยไปแจ้งความเมื่อสามสิบสิงหาคม
น้องบอกเห็นข่าวว่าจับพิยดาได้น้องดีใจมากอยากได้เงินคืน
ตอนที่โอนเงินไปแล้วไม่ได้ของเนี่ยร้องไห้อยู่ห้าวัน
กว่าจะกล้าไปบอกตากับยายที่ตากับยายเนี่ยเขาเสียเงินซื้อโทรศัพท์มือถือให้

ที่จริงมันห้าพันบาทค่ะ แต่เขาว่าพร้อมโอนลดได้เขาลดให้ห้าร้อยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่งฟรี
หนูเอกใจตั้งแต่รอบแรก อ่าหนึ่งวันหนูหลังจากสั่งของหนึ่งวันผ่านไปใช่ไหมคะ
ทักไปถามพี่เขาว่าเลขพัสดุขอเลขพัสดุหน่อยค่ะ
พี่เขาบอกว่ารอค่ะ รอแจ้งค่ะ แล้วหนูก็รอวันที่สองหนูก็
แล้วพี่เขาก็ไม่ตอบวันที่สามหนูก็ทักไปอีกแล้วเข้าไปดูรู้ว่าพี่เขาบล็อกหนูเลยค่ะ
หนูก็ทักไปถามพี่เขาว่าเป็นใช่ชื่อพี่ไหมหนูพี่ก็ตอบว่าใช่
พี่เขาก็โดนโกงค่ะ น่าจะโดนโกงประมาณเปิดบิลอะไรประมาณนี้นะคะ
ดีใจค่ะ หนูก็ อยากได้ตังค์คืนเหมือนกันค่ะ
โทรศัพท์เครื่องเก่าหนูมันแบตเสื่อม
ทั้งหนูใช้มาหกปีแล้ว ตากับยายจะซื้อให้หนูใหม่ค่ะ
ไว้เรียนออนไลน์แต่ก็มาถูกโดนโกงอย่างนี้ค่ะ
หนูก็ร้องไห้อยู่ประมาณห้าวันนะคะกว่าจะบอก กว่าจะบอกตากับยาย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มันมีอีกประเด็นนึงที่เจ้าหน้าที่เขาก็ขยายผลต่อ
ประเด็นเรื่องของคนรับจ้างเปิดบัญชีอะค่ะ
คนที่รับจ้างเปิดบัญชีเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ารู้เห็นเป็นใจโดนดำเนินคดีด้วยนะคะ
คือทางตำรวจสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือเราชอบเรียกกันว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะคะ
บอกว่าผู้ต้องหามีการใช้บัญชีของบุคคลอื่นหรือบัญชีม้าครับ
เขาใช้คำนี้นะคะบัญชีม้า เพื่อส่งถ่ายเงินไปยังบัญชีส่วนตัวของผู้ต้องหา ร้อยกว่าบัญชีอะค่ะ
ในจำนวนนี้ สี่สิบ บัญชีมันมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ต้องหาชัดมาก
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนที่เป็นเจ้าของบัญชีต่างแล้วนะคะ
ครับ เตรียมออกหมายเรียกมาสอบปากคำนะคะ
เรียกมาถามว่าทำไมถึงไปเปิดบัญชีรับโอนเงินให้กับผู้ต้องหาอ่า
ตำรวจจะถามประเด็นนี้แหละ ว่าเป็นการรับจ้างเปิดบัญชีหรือเปล่า
ทำไมถึงไปเปิดบัญชีให้ผู้ต้องหาเขาเอาไปใช้ จากการสืบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาว่าจ้างบุคคลอื่นให้เปิดบัญชี
และรับโอนเงินส่งต่อไปยังบัญชีส่วนตัวโดยให้บัญชีละ แปดพัน บาท อืม
มีการประกาศว่าจ้างเปิดบัญชีในโลกโซเชียลชัดเจนเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห
ประกาศผ่านโลกโซเชียลเลย จะจ้างใครจะมาเปิดบัญชีให้เดี๋ยวจ้าง แปดพัน
ลักษณะประมาณอย่างเงี้ย ใครอยากได้เงินก็เขาก็เอาเลยอย่างเงี้ย
และถ้าใครรู้เห็นเป็นใจเจ้าของบัญชีรายไหนรู้เห็นเป็นใจโดนด้วยนะ
ตำรวจบอกโดนด้วยจริงๆนะคะ จากการตรวจสอบข้อมูลการแจ้งความของตำรวจทั่วประเทศ
มีคดีที่ผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดผู้ต้องหามากกว่า สี่สิบ คดีทั่วประเทศค่ะ
ครับ ณตอนนี้นะคะแต่บางพื้นที่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้
เนื่องจากไม่มีข้อมูลทางเทคนิคไปยื่นต่อศาลให้ออกหมายจับ ตอนนี้ตำรวจไซเบอร์อยู่ระหว่างทำสรุปข้อมูลพยานหลักฐานทางเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เชื่อว่าสามารถใช้ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับได้แล้วก็จะมีการส่งต่อไปสถานีตำรวจต่างๆที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้
เพื่อออกหมายจับเพื่ออายัดตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีกันต่อ
เฉพาะพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพบว่ามีคดีที่เกี่ยวข้องกับพิยดา ยี่สิบ กว่าคดี
ครับ ก็เตรียมประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อออกหมายจับอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะมีการไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก เพิ่มเติมปรากฏว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
รวบรวมบัญชีม้าก็คือบัญชีที่เหมือนกับว่าเป็นบัญชีคนอื่น
แล้วก็รับจ้างเปิดบัญชีเอาไว้แล้วก็โอนให้กับผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ครับ มีทั้งชื่อ นามสกุลเลขที่บัญชีชื่อธนาคารพร้อมข้อความ
รวบรวมบัญชีที่ใช้โกงเนี่ยสามร้อยกว่าบัญชีค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะโอ้โห
สามร้อยกว่าบัญชีแต่จริงอาจจะเยอะกว่านี้
อาจจะมากถึงห้าร้อยกว่าบัญชีนี่นะคะ โอ้โหเขาโพสต์เอาไว้ใน
คนที่โดนโกงคือน่าสงสารจริงจริงนะ ก็เรื่องนี้ไม่ควรจบง่ายง่ายนะคะ
ก็ต้องขยายผลเอาให้สุดทางนะคะว่าใครร่วมขบวนการบ้าง
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างก็ดำเนินคดีกันไปตามส่วนที่ก่อเหตุ
บัญชีม้าเป็นบัญชีที่มิจฉาชีพเขาจะหลอกเราอะนะคะ
ไปว่าจ้างให้คนอื่นเปิดบัญชีผ่านแอป
แต่เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ยืนยันตัวตนเนี่ยจะต้องไปผูกกับเบอร์ของมิจฉาชีพนะคะ
เวลายืนยันตัวตนไม่ว่าจะผ่าน เอ ที เอ็ม หรือร้านสะดวกซื้อ ครับ
ทางคนที่เปิดบัญชีก็แค่เสียบบัตรประชาชนเข้าไปในเครื่อง อืม
แล้วจะมีโอทีพีส่งไปให้ตัวมิจฉาชีพโดยตรงไงคะ
แล้วก็เปิดบัญชีสำเร็จ จากนั้นคนที่เปิดบัญชี
ก็จะส่งยูเซอร์เนมรหัสผ่านไปให้แล้วก็บล็อกเบอร์ไป ครับ
แบบนี้ค่ะขบวนการมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือได้บัญชีมาที่ไม่ใช่ชื่อนามสกุลของไอ้พวกนี้อะ
เพราะว่าพวกนี้มันทำเรื่องทุจริตใช่ไหมไม่ใช่ชื่อตัวเองอยู่แล้ว
แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้มันเป็นเบอร์ของไอ้พวกนี้มันก็จะส่งระหกรหัสอะไรมันก็ ใช่ค่ะ
ถอนเถินให้โออะไรมันก็จัดการได้หมดใช่ไหมฮะถึงเวลาจะบล็อก ก็หายเลย
ปิดบงปิด เบอร์ไปแต่บัญชีเนี่ยยังเป็นชื่อคุณอยู่ ค่ะ อืม
รับจ้างเปิดบัญชี รับจ้างเปิดบัญชีนี่ผิดกฎหมายนะคะ
มันจะทำกันแค่คนสองคนไม่ได้แน่ดูแล้วเนี่ยใช่ไหม
หนึ่งคือพวกหน้าร้านที่เป็นไอจีหรือว่าจะเป็นโซเชียลที่เปิดชื่อร้านต่าง
สองพอคุณทักมาจะซื้อของโยนไปให้คุยในกลุ่มแชทอีกกลุ่มนึง
อาจจะเป็นลงเป็นลายก็ต้องมีคนทำงานตรงนี้
สามพอคุณจะโอนเงินโอนไปอีกอย่างหนึ่ง
บอกไปคุยกับทางนี้โอนไปบัญชีนี้บัญชีนี้เบอร์โทรศัพท์นี้เนี่ย

มันจะทำแค่คนเดียวคนสองคนไม่มีทางนะฮะ

ทนายความของนางสาวพิยดา ทนายวิเชียนนะฮะ
ทนายวิเชียนอินเรนวันนี้ไปยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสี่แสนบาท
เพื่อขอยื่นประกันตัวนางสาวพิยดาต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
แต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยสารบอกว่าคดีนี้ทำพนักงานสอบสวนสพนาหวาย
ได้ยื่นเรื่องขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเอาไว้
เนื่องจากเกรงว่าจะมีพฤติการในการหลบหนี
โดยทนายความจะขอยื่นประกันตัวในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ค่ะ
ส่วนพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงของนางสาวพิยดา
วันนี้ก็เดินทางกลับไปแล้วนะ
แม้จะมามอบตัวแต่ก็ถือว่ามีหมายจับไปแล้ว

เดี๋ยวค่อยตามความคืบหน้ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ